สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนในคู่กัดสะบัดข่าว
มาเจอกันแบบนี้นะครับกับพวกเราทั้งสามคนผมชนะคุณชิสาและคุณจูด้ง
ครับแหมวันนี้พี่ๆตื่นเต้นมากๆเลยครับวันนี้จะได้เตะแล้วฮะ
เฮ้ยคุณจะไปเตะทำไม
พวกเราก็เลยได้ใส่เสื้อยืดวาระแห่งชาติไทยเชียร์ไทยให้กึกกล้องมาโชว์กันเลย
ย้ำตรงนี้นะครับว่าไม่ควรพลาดนะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสาม
สองของเรานะครับในช่วงเย็นหัวค่ำของวันนี้ ติดตามการถ่ายทอดสดได้นะครับถูกต้อง
กับการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนครับรอบคัดเลือกครับเกมแรกนะครับจัดลงสนาม
นาเมนต์นี้เนี่ยจะแข่งขันกันที่อุสเบกิสถานนะครับเป็นการแข่งขันในรอบคัดเลือก
เพื่อจะหาทีมเนี่ยไปแข่งต่อในรอบสุดท้ายนะครับในปีหน้าในรอบนี้งวดนี้ไทยลงสนามเกมแรกเจอกับเมาดีฟครับ
ใช่ค่ะแปดมิถุนายนวันนี้เลยคุณผู้ชมหกโมงสี่สิบห้านาทีถ่ายทอดสดนะและคิกออฟเวลาหนึ่งทุ่มค่ะ
ส่วนใครที่ชมรายการคู่กัดสะบัดข่าวส่งไลน์มาให้กำลังใจนักเตะกันได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
เอาวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะครับ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปติดตามกันเลยในช่วงของสบัด

สาวออฟฟิศช็อกแท็กซี่หัวร้อนใส่เพียงแค่บอกให้เข้าทางลัด
ลุงหัวร้อนได้รับพัสดุไม่ตรงปกไม่ยอมจ่ายเงินแถมความมีดไล่ฟันคนส่ง
เอ้าจะจบยังไงเรื่องนี้ต้องติดตาม
เรื่องนี้อุทาหรณ์สอนใจผู้ปกครองครับ
วินมอเตอร์ไซค์จี้สามสิบหกลากเข้าม่านรูด
ตอนนี้เจอตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้ คู่ กัด สะบัด ข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว ยังส่งข้อความมากันได้นะครับร่วมลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในวันนี้จะเจอมาลดีฟผมย้ำเรื่องเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจะ เริ่มคิกออฟในเวลา สิบเก้านาฬิกาทีมชาติไทยชุดใหญ่นะ ไทยรัฐทีวี ถ่ายทอดสดนะครับ อะ เรื่องนี้ กันหน่อยครับทั้งสองคนครับเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ค่ะ ใช่ เลย ส่งไลน์ มาเชียร์กันด้วย ค่ะ ดีค่ะ
กับผู้ปกครองจริงจังหวะที่แบบว่าเชื่อใจเพียงแค่แวบเดียวเท่านั้นนะ
เรื่องของเรื่องวินมอเตอร์ไซค์คนนี้ครับอาศัยจังหวะที่เด็กผู้หญิงคนนี้ก็เชื่อใจ
ก็พาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์บอกว่าจะไปส่งที่บ้าน
แต่จริงไม่ได้พาส่งบ้านหวังจะพาเข้าม่านรูด
เพราะดีเดชบุญเด็กผู้หญิงคนนี้หนีรอดมาได้ครับ
เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยครับ
วิ่งขอความช่วยเหลือกับคนแถวนั้นนะคะ
พยายามขอความช่วยเหลือคนแถวนั้น

บอกเรื่องผัวเมียเรื่องผัวเมียคนอื่นอย่ายุ่ง
ตอนแรกคนอื่นเขาก็ไม่กล้ายุ่งแต่ไปมาสักพักมีคนถ่ายคลิปเอาไว้
วินมอเตอร์ไซค์คนก่อเหตุเขาเห็นแล้วเฮ้ยมีคนถ่ายคลิปเรา

นั่นน่ะสิคะแต่เหตุการณ์นี้เป็นที่วิภาควิจารณ์กันมากเลยนะคะคุณชนะนะ
เหตุมันเกิดแถวโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับในซอยภูมิจิตรถนนพระรามสี่กรุงเทพนี่แหละครับ
เรื่องของเรื่องนักเรียนหญิงอายุสิบหกอย่างที่ผมบอกไป
ผู้เสียหายเนี่ยยังอยู่ในอาการตื่นตระหนก
เจ้าหน้าที่ครับต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อน
เบื้องต้นมีอาการบาดเจ็บนะฮะมีรอยถลอกรอยฟกช้ำทั่วทั้งตัว
เนี่ยนะคะก็ได้แจ้งความที่สอนอคลองตันแล้วค่ะ
ก็เล่าให้นักข่าวฟังบอกว่าช่วงเช้าเนี่ย
แล้วก็มาบอกกับแม่เนี่ยว่าไม่ต้องมามารับแล้วก็ไม่ต้องเรียกรถมารับด้วย
พร้อมทั้งทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองเนี่ยให้ไว้แล้วก็บอกว่าถ้าจะกลับบ้านหรือจะไปไหนเนี่ย
โทรมาบอกเดี๋ยวผู้ก่อเหตุเนี่ยจะเป็นคนรับส่งเอง คือฟังอย่างนี้แล้วเนี่ย
มันก็สะดวกดีใช่ไหม ก็ใช่ไงคือคนคุ้นเคยเห็นหน้าค่าตากันมาตลอดถูกไหม ครับ
แม่ก็อะเชื่อตามนั้นจนกระทั่งเลิกเรียนค่ะผู้ก่อเหตุเนี่ยขี่รถมาดักรอลูกสาวที่หน้าโรงเรียนเลย
น้องเขาก็ไม่ได้คิดอะไรคนคุ้นเคยเคยใช้บริการอยู่ก็เลยยอมกลับบ้านด้วย
แต่พอไปถึงปากซอยทางเข้าบ้าน มันต้องเลี้ยวซ้ายแต่ผู้ก่อเหตุเลี้ยวขวาค่ะคุณ
น้องเขาก็ตกใจสิเอ้ามันผิดทางผู้ก่อเหตุก็อ้างว่าลืมของลืมของเดี๋ยวจะมาเอาของที่บ้านก่อน
แล้วออกอุบายด้วยใช่ไหม ใช่ออกอุบายบอกว่าเคยเป็นแฟนเก่าของแม่เพื่อนลูกสาว
พูดจาเหมือนกับแบบชวนคุยแต่ไอ้น้องก็บอกว่าเอ๊ะไม่น่าจะดีแล้วแบบนี้น้องเลยบอกว่า
งั้นอยู่นี่แหละจอดเนี่ยเดี๋ยวน้องจะเดินกลับเอง
ทันใดนั้นแหละค่ะน้องหันหลังขวับไปปุ๊บผู้ก่อเหตุนะเข้ามาล็อกคอแล้วเอามีดจี้คอน้อง
โอ้โหคุณนาทีนั้นน่ะเด็กจะตกใจขนาดไหน
น้องก็พยายามดิ้นหนีแล้วขอให้คนมาช่วยนะคะ
จากนั้นคนร้ายได้ชิงเอามือถือของน้องไป
พูดเลยว่าตอนนี้สภาพจิตใจน้องแย่มากเลยค่ะ
เขาเคยเห็นค่ะเพราะว่าก็เป็นวินที่นั่งกันอย่างนี้

คือมันก็แล้วแต่คิวว่าจะได้คนไหนอะค่ะ

นั่งวินนี้ทุกวันตั้งแต่มหนึ่งจนมสี่อะค่ะ

คนนี้ก็คือคนที่คุ้นเคยแล้วถูกไหม

คือแล้วทีนี้เขามาล็อกคอใช่ไหม

วิ่งหนีแล้วก็ล้มที่เขามีรอยที่แผลที่เขาอะค่ะ
ล้มแล้วเขาก็มาจับแล้วมาตีมาตบ

แล้วคนแถวนั้นก็ออกมาดูแต่ไม่มีใครช่วย
เพราะว่ามันบอกว่าเหมือนเป็นเรื่องผัวเมีย คือแบบไม่เลวเนอะแบบเด็กนักเรียน
ได้แล้วนะครับก็คือนายสมศักดิ์แจงสัตว์นะครับ
พร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
รวมไปถึงเสื้อวินเบอร์สี่สิบเอ็ดที่ใช้ก่อเหตุด้วย
ไปจับได้นะครับที่วัดแห่งหนึ่งย่านอ่อนนุษย์ฮะเบื้องต้น
นายสมศักดิ์รับสารภาพก่อเหตุไป
ฟังเหตุผลแล้วสลดใจ
บอกว่าอยากร่วมหลับนอนกับผู้เสียหาย

เบื้องต้นทราบด้วยนะว่านายคนนี้จริงก็อยู่กับลูก
ลูกอีกสามคนตัวเองก็มีเด็กอยู่ด้วย
แล้วไปทำอย่างนี้กับเด็กลูกหลานคนอื่นเขา
โอ้โหเอาอย่างนี้ตำรวจนะครับก็สอบถามแหละ

อยู่ไหนและอุปกรณ์ก่อเหตุอย่างมีดคัตเตอร์
ไปไว้ที่ไหนนี่ไปโยนทิ้งน้ำ
ผู้ต้องหาบอกไปโยนทิ้งเอาไว้ตรงนี้

เจ้าหน้าที่ก็ให้นายสมศักดิ์มาชี้จุด
แล้วก็ประสานนักประดาน้ำให้ลงไปงมเบื้องต้น
แต่มีดคัตเตอร์ส่วนโทรศัพท์มือถือยังไม่เจอ
แต่อย่างนี้ตำรวจเขาก็ไม่ได้ปักใจเชื่อหรอก
ไม่แน่อาจจะเอาไปขายที่ไหนหรือเปล่า

แต่ว่าฟังเรื่องนี้เห็นเหตุการณ์นี้
แล้วไม่มั่นใจจริงนะว่าสังคมมันจะปลอดภัยหรือเปล่านะ
แต่เชื่อว่าหน่วยงานต่างคงจะแก้ไขเรื่องนี้ในเร็ววันนี้แหละนะคะ
มาดูเรื่องหัวร้อนของแท็กซี่อีกแล้วนะคะ

แต่กรณีแบบนี้มันเกิดขึ้นมาก็เลยเล่าสู่กันฟังนะ

ผู้โดยสารต้องขอลงแล้วก็ไปเปลี่ยนขึ้นคันใหม่

ไปตามด่าผู้โดยสารถึงที่เลยค่ะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังอย่างนี้แล้วกันคุณผู้ชมค่ะ
สี่สาวเนี่ยค่ะนั่งรถแท็กซี่คันนี้มานะคะ

จะกลับไปทำงานที่ซอยสุขุมวิทย์
พอเรียกแท็กซี่เสร็จบอกว่าเดี๋ยวพี่

จากนั้นมาก็แต่ละคนก็นั่งเล่นมือถือไม่มีใครพูดอะไรกัน
แต่แท็กซี่น่ะถามว่าจะไปตรงไหน

หญิงสาวที่เป็นแหล่งข่าวคือคุณใหม่ว่ายังไงคะ
คุณใหม่เขาบอกว่าเขานั่งอยู่ข้างคนขับเนี่ย

แล้วก็เลี้ยวเข้าซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่ก่อน

มาขับเองเลยไหมโอ้โหพูดอย่างนี้

ซึ่งตอนนั้นเธอกับเพื่อนเนี่ยก็เริ่มมองหน้ากัน

งัดสร้อยก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเสียงดัง

สุขุมวิทยี่สิบสี่เนี่ยคนขับแท็กซี่ไม่ได้เลี้ยวเข้าซอยตามที่เธอบอกเอาไว้

เข้าซอยสิบหกตรงเลยละกันไม่ต้องไปละทางลัด

คนขับเนี่ยใช้มือล้วงเข้าไปใต้เบาะคนคนนั่งข้างคนขับ
แล้วก็ปรับเบาะให้คุณใหม่เลื่อนไปกระแทกด้านหลัง

ตอนนั้นทุกคนตกอกตกใจสิก็เลยบอกงั้นพี่จอดจอดตรงนี้

แต่คนขับกลับพูดว่าอย่าเยอะอย่าปิดประตูแรงด้วย

ไม่เป็นไรพี่จอดนี้แหละตอนนี้แหละ อย่าเยอะ ปิดประตูเบาไหม ไม่ได้เยอะเลยค่ะ
นี่ครับโอ้โหพอหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ย
เธอก็ลงไปขึ้นรถแท็กซี่อีกคันนึง
เสร็จแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้ไม่พอใจนะฮะ
ตามมาครับตามมาที่รถแท็กซี่คันใหม่

พวกมึงเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ยอย่าคิดว่ากูไม่กล้านะ
อันนี้เขาพูดนะ อันนี้เขาพูดนะครับ โอ้โหเนี่ย ค่ะ

ซึ่งคุณใหม่เขาก็ยืนยันว่าไม่มีใครไปดูถูกนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้อยู่ในรถเนี่ยไม่ได้พูดอะไรกันเลยนะครับ
ซึ่งโอ้โหเขาก็ไม่รู้ว่าคุณขับแท็กซี่คนนี้เนี่ยเมาหรือเปล่า
เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้เสียหายกันสักนิดหนึ่งครับ

ก็คนหนึ่งเป็น videographer คือรอถ่ายรูป
คนนึงก็คือแบบดึงตัวดึงตัวใหม่ไว้
เพราะว่ากลัวเขามีอาวุธหรือว่ากลัวเขาเข้ามาทำร้าย
อีกคนนึงก็เอามือแบบกันไว้อะค่ะ
คือตอนนั้นกลัวเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะมีอาวุธ

แต่ว่าดูทรงแล้วเหมือนเขาเมายาเหมือนแบบ
มันมันเลยยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีก

คือรถแท็กซี่คันเกาะเหตุเนี่ยเขาขับรถชะลอ
เหมือนจะรอดูว่าสาวกลุ่มนี้จะไปลงที่ไหน
แต่แท็กซี่คันใหม่เขาก็เหมือนรู้ทัน
เขาก็ฉลาดเฉลียวนะเขาก็พยายามชะลอเหมือนกัน
ไม่ให้คนขับแท็กซี่คันก่อเหตุตามได้ทัน
สุดท้ายก็แยกย้ายกันไปนะ
แต่เรื่องนี้ค่ะเธอบอกว่าอยู่ไม่ได้หรอก
ต้องไปแจ้งความตอนนี้แจ้งความที่สอนอทองหล่อแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะร้องเรียนไปยังกรมการขนส่งทางบก

เพราะเกรงว่าถ้าไม่จัดการอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย
อาจจะไปก่อเหตุกับคนอื่นหรือเปล่านะคะ

เรื่องนี้เป็นเรื่องเหมือนไม่จบนะคุณเนาะมีทุกวันเลยค่ะ

ครับอะยังอยู่ในเรื่องของหัวร้อนครับคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้
รับมาแล้วรู้สึกไม่พอใจครับใช้มีด
ตังค์ผมมาผมจะมาหาพี่อะ เออ เออหักมาก็มาหาแล้ว ขวดผมเรื่องอะไรก็ลองขวดดู ก็ลอง ก็ลองสิ อ่าผมไม่รู้เรื่องอะ เอาแล้วพี่แกะทำไมอะ ฝันไหนก็อยู่เนี่ยมึงจะ ล่อเจ้าหัวขาด อะมึงไม่รู้เรื่องไม่พูด
ผมซวยอะ ทำอย่างนี้ได้ไงอะเออ โอ้โห นี่แหละครับคุณผู้ชม

เหตุนี้นะฮะเกิดประมาณตอนบ่ายนะฮะที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ
คือหนุ่มพนักงานคนนี้เขาบอกว่าทำงานได้สิบวันเองครับ
เขาบอกว่าจะนำส่งพัสดุที่เป็นเก็บปลายทาง
แต่คุณลุงคนนี้นะฮะอายุประมาณห้าสิบปี

คุณลุงครับถ้าจะแกะเนี่ยรบกวนต้องจ่ายเงินก่อนนะ
ถ้าคุณลุงไม่จ่ายเงินเนี่ยเดี๋ยวคือผมคนส่งเนี่ยต้องรับผิดชอบ
ก็คือเป็นแบบเก็บเงินปลายทาง
เอาของส่งให้แล้วก็จ่ายเงินมาถูกไหม

แต่กรณีนี้พอลุงแกะไปแล้วเหมือนลุงไม่พอใจว่าทำไมมันไม่ตรงปก
ก็เลยนี่นะฮะมามีปากเสียงกับคนส่งนี่แหละครับ
ตังค์ก็ไม่จ่ายแถมแกะเข้าของเขาเสียหายด้วย

มีคนได้รับบาดเจ็บก็คือคนส่งของนี่แหละ

โหเขาบอกว่าถูกมีดดายาไล่ฟัน

โดนสันมีด โดนไป ตรงข้างหลังอะแต่โดนมันก็เจ็บนะเป็นรอยแดงเลยเห็นไหม โอ้โหเขาบอกเขารีบขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีออกมาได้ก่อน จากนั้นก็เลยไปแจ้งความแล้วก็ไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจบาดแผลที่ถูกสันมีดฟันนั่นแหละ ตำรวจบอกว่าแบบนี้ ลุงคนที่ก่อ โอ้โฮ อุ๊ย ครับ เออ ค่ะ ๆ อืม อา ครับ ค่ะ
เป็นนักการเมืองท้องถิ่นแต่แพ้การเลือกตั้งสมัยที่แล้วเป็นเรื่อง
แต่อย่างนี้ครับหนุ่มส่งพัสดุคนนี้ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

เรื่องกับของไม่ตรงปกเข้าใจได้

แต่ไม่ควรไปลงไม้ลงมือกับคนที่นำส่งพัสดุ

ใช่ อะ ใช่ค่ะ เขาไม่ เกี่ยวนะฮะเขา มีหน้าที่แค่ส่งของ
เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจกันใหม่เนาะ
เอามาดูเรื่องที่เรียกได้ว่าไฟลนก้น

เออไม่ได้หมายถึงเรื่องของการที่ทำอะไรไม่ทัน
แล้วถึงเวลาต้องส่งงานอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ
แต่เป็นเรื่องไฟลนก้นจริงเหตุการณ์เป็นยังไงไปดูค่ะ

ก่อนอื่นใดขอปรบมือให้นางรำคนนี้ก่อนได้ไหม

ก็ยังสามารถทำการแสดงต่อได้แต่ ไอ้ไฟที่มันโอ้โหดิอย่างที่คุณชิสาบอกค่ะ ค่ะ

คือไฟเนี่ยมันร่วงลงมาใช่ไหมคะจาก อุปกรณ์จากเชิงเทียนที่เธอถืออยู่อะค่ะ
มันหยดลงมาแล้วทำให้ติดที่ผ้าถุงแต่เธออาจจะไม่ทราบนะ
แต่เธอก็ยังคงรำต่อจนกระทั่งว่ามีพี่เลี้ยงนะคะใส่ชุดดำนะเนาะที่เห็นนะ
วิ่งมาช่วยดับไฟให้อย่างรวดเร็ว
มาอย่างไวระดับสี่คูณร้อยอะ
นางรำเองยังงงว่าวิ่งมาทำอะไรนะแต่ว่าก็เอาล่ะนะคะเป็นการแสดงรำหน้าศพ
นะคะในช่วงของการจัดพิธีชาปนกิจศพยังไงก็ตามนะคะเราก็ดูเรื่องนี้
ก็ต้องคำนึงถึงว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะทำอะไร
จริงครับเรื่องของอุบัติเหตุงั้นฝากเตือนเอาไว้เลย
เรื่องของการข้ามถนนข้ามทางม้าลายผู้ใช้รถใช้ถนน
ระวังเถอะครับถ้าเจอทางมาลายชะลอหน่อยไม่งั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับ
โอ้โหชนเต็มเลยอะ

กำลังเดินข้ามถนนเพื่อจะไปโรงเรียน
แล้วมาเป็นคณะเป็นหมู่มวลเลยนะมากันหลายคนนะคะ
แล้วทุกคันเขาจอดหมดยกเว้นมอเตอร์ไซคันนี้

มาด้วยความเร็วชนเข้าไปแบบนี้เลยครับ
เด็กนักเรียนหญิงชั้นมสองฮะที่ถูกชนแล้วล้มลงไป

ส่วนรถจักรยานยนต์ก็เสียหลักล้มข้างทาง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าโรงเรียนสุรนารีวิทยาจังหวัดนครราชศรีมา

เกิดในวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมาคุณจูด้ง
ใช่ครับทางด้านพี่สาวของเด็กหญิงที่ได้รับบาดเจ็บ
เขาก็บอกว่าวันเกิดเหตุไปส่งน้องสาวที่โรงเรียนครับ

ส่วนน้องสาวเนี่ยก็ข้ามทางม้าลายไป

แต่ว่ามีรถจักรยานยนต์ครับอยู่ดีพุ่งมาชนน้องอย่างจังเลยฮะ
นี่เธอเห็นแบบนี้ก็โอ้โหต่อหน้าต่อตาเลย
ก็เลยพาน้องสาวเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลทันทีเลยครับ

ไปสอบถามหญิงสาวคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ก่อน
เธออ้างว่าแบบนี้รีบไปทำงาน

แล้วไม่ทันได้สังเกตว่าเห็นนักเรียนข้ามถนน
ครับ โอ้โห แต่นักเรียนตั้งเยอะตั้งแยะ เอางี้ละกันครับ

ชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินทำขวัญจำนวน สองพัน บาท
ส่วนค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเนี่ย
พรบรถจักรยานยนต์ก็จะเป็นผู้จ่ายให้
ส่วนอาการของน้องผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่า
มีบาดแผลถลอกบริเวณหัวเข่าทั้งสองข้างครับ
มีรอยฟกช้ำที่ต้นขาขวา
แล้วก็ข้อเท้าด้านขวาเนี่ยบวมด้วยนะ
หมอก็ได้ให้เข้าเฝือกอ่อนครับ

แต่น้องบอกว่าเดี๋ยวเรียนไม่ทัน
ก็เลยขอไปเรียน สปีริตแรงกล้า
ไปเรียนทั้งที่ใส่เฝือกอยู่ ใช่ครับ
ครอบครัวของเด็กหญิงบอกว่าไม่ได้ติดใจเอาความนะ
เพราะเห็นว่าไม่ได้รับบาดเจ็บถึงขั้นสาหัส
แต่ก็อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์รวมถึงเราด้วยนะครับ
เราเอามาให้ดูกันเนี่ยนะฮะให้เป็นข่าวแบบนี้

จุดหมายปลายทางของเราจริงคือ
อยากจะร่วมด้วยช่วยกันสร้างจิตสำนึกในสังคม

เวลาเจอทางมาลายจะได้ร่วมด้วยช่วยกัน

บางทีเธออาจจะรีบอาจจะจดจ่อจนไม่ทันจะสังเกต
อันนี้ก็เรียกว่าต้องตั้งสติก่อนสตาร์ททุกครั้งจริง
คุณผู้ชมครับยังอยู่ในเรื่องของอุบัติเหตุครับ

ต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีถ้ามองเพียงแค่ข้างเดียว
อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ครับ
ชมตัวลอยเลยฮะ เนี่ยครับคือน้องคนนี้เนี่ยเขากำลังจะข้ามถนน ใช่จูด้ง
ไปอีกฝั่งหนึ่งทีนี้เนี่ยน้องก็มองแต่ข้างซ้าย
คิดว่าน่าจะโล่งแล้วแหละทีนี้ลืมมองด้านขวาครับ
แล้วทีนี้เนี่ยก็มีรถเหมือนเป็นจักรยานยนต์ที่พ่วงข้างมานะฮะ

ปุ้งครับโอ้โหชนอย่างจังเลยฮะ
น้องนี่ตีรังกาหกเขมรเลยนะครับ
นี่นะฮะเป็นอุบัติเหตุที่เราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะฮะ
นี่ก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณผู้ชมแล้วกัน
เวลาที่จะข้ามถนนนะครับยังไงก็ต้องฝากเตือนหลาน

โอ้โหแต่ก็ต้องฝากเตือนไปทั้งสองฝั่งด้วยนะ
สำหรับคนที่ขับรถเนี่ยเมื่อสักครู่น่าจะอยู่ในซอย

นะถ้าเห็นว่าเขาไม่ได้มองก็ชะลอนิดนึง
ยังไงคนขับต้องมองทางอยู่แล้วล่ะ
มาดูเรื่องของน้ำมันกันบ้าง

เดี๋ยวนี้แบบว่าเดาไม่ถูกจะขึ้นหรือจะลง
แต่ว่าคุณผู้ชมมาดูราคาน้ำมันกันหน่อย

สรุปแล้วถั่วเฉลี่ยออกมาลงนิดนึงค่ะ

ราคาของน้ำมันเบนซินเนี่ย
ลดราคาลงหกสิบสตางค์
เมื่อช่วงยี่สิบสี่ชั่วโมงตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมานะ

บวกลบคูณหารกลบหนี้กลบสินกันแล้ว
ปรากฏว่าราคากลุ่มเบนซินทุกชนิดลดลงสิบสตางค์
ก็ยังดีสิบสตางค์ ก็ยังดี เอาละค่ะ
ราคาวันนี้เป็นไงคะ ตอนนี้นะครับกลุ่มดี
อีกบาทนึงดีเซลนานขึ้นทีแต่ขึ้นทีก็ ใช่ครับ เจ็บ
ส่วนกลุ่มเบนซินนะครับมีดังนี้ฮะแก๊สโซฮอลเก้าห้า
ราคา สี่สิบสี่บาทห้าสิบห้าสตางค์ต่อลิตร แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดครับ
ราคา สี่สิบสี่บาท ยี่สิบแปด สตางค์ต่อลิตรและ อี แปดสิบห้า ราคา
เจ็ดบาทสิบสี่สตางค์ต่อลิตรครับ ราคาน้ำมันเบนซินขึ้นต่อเนื่องแบบนี้
กระทบคนใช้รถเก๋งกับรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะต้องจ่ายตังค์เพิ่ม
เดี๋ยวนี้ดิฉันเติมแบบหมดทั้งอีกแล้วหมดอีกแล้วเหรอ
มันกระทบคนที่เขาให้บริการสัญจรผ่านไปผ่านมา
พวกรถโดยสารรถขนส่งสาธารณะอย่างที่เชียงใหม่เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเขารับส่งผู้โดยสารในอำเภอสารพี
บอกไม่ไหวแล้วอะขอเพิ่มคนละสิบบาทแล้วกันนะ
ก็เลยไปถามคนนี้ครับคุณตารัฐวังเข็มโชเฟอร์มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
รับจ้างอายุเจ็ดสิบเก้าปีคุณตาแกบอกแบบนี้
เป็นวินมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างในอำเภอสารพีมานานตั้งสิบปีแล้ว
ก็ไม่เคยเจอกับวิกฤตแบบนี้มาก่อนเลยคือก่อนอายุโควิดอะ
เคยมีรายได้นะเอาจริงวันหนึ่งก็เลี้ยงตัวเองได้สบาย

แต่เดี๋ยวนี้คุณเชื่อไหม เป็นไง?
เหลือสองร้อย คือถ้าไม่ขึ้นราคาสิบบาทต่อเที่ยวอยู่ไม่ได้แล้ว

เอาแต่อย่างนี้ครับลูกค้าในพื้นที่เขาบอกว่าเข้าใจเป็นอย่างดี
และก็ยังคงต้องใช้บริการแบบนี้ต่อไป
เออดีนะอยู่ด้วยกันก็เอื้ออาศัยกันไป
เพราะว่าผู้โดยสารถ้าไม่มีคนที่เขามาคอยบริการ
เราก็ลำบาก ทางเดียวกันก็ไปด้วยกันสิช่วยประหยัด

คุณผู้ชมครับแม่ภรรยาบ้านไหนหนังเหนียวบ้างครับ

พ่อบ้านคนไหนอยากฆ่าภรรยาผมมีวิธี

ดยิ้ม สะกิดยิ้ม อันนี้ก็สิเป็นก๊อกล็อกไก่เด้อมันก็สิให้ผู้บ่าวทางกรุงเทพเพิ่นซิมเด้อว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
เอาน้ำเด้อมาน้ำ

คุณผู้ชมเดี๋ยวนี่คือวิธีการฆ่าภรรยาทางอ้อมหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ โอ้โหนี่ผู้ชายคนนี้
แม่เป่านึกว่าเป่าเค้กวันเกิด
นี่นอกจากน้ำลายแล้วเนี่ยมีน้ำแกงเข้าไปด้วยนะ
แสบตาสิฮะงานนี้
ที่มาของเขาว่าทำอะไรก็ดูเข้าตาเมียซะไปหมด
โอ้เหรอ เข้าทุกเม็ด
ผม ว่า นะทำอย่างนี้ไม่ได้ฆ่าภรรยาหรอก คุณผู้ ชม
โดนภรรยาฆ่ากลับมาสิ
แต่ก็ดูเธอก็แบบ ดีแล้ว เธอก็ชอบอยู่หรอก เป็นคลิปน่ารัก
ไปเรื่องของสามีภรรยากันอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
เวลาที่แต่งงานคุณชิสาภรรยากับสามีเอ๊ะ
สามีเนี่ยจะรักภรรยาไม่เท่ากันคุณว่าจริงไหม?

ครับ โอ้นี่ ใช่ อย่างนี้เหรอคะ

ก่อนนี้ไปรับภรรยาทุกวันเดี๋ยวนี้เหรอโอ้โหเดินกลับเองจ้า

แสดงว่าภรรยาเราสามารถสู้ชีวิตได้
ใช่สิใช่สิแดงคนแล้วนี่

อย่าไปพูดอย่างนั้นสิเราก็ดูแลอยู่แล้ว
เออสนุกสนานกันไปในช่วงสกิดยิ้มนะคะ
ครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะครับ

ชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
เดี๋ยวนี้ยุคนี้อะไรอะไรมันก็ต้องเร็วนะ

อย่างเช่นการเสริมสวยถ้าอยากจะเสริมสวยให้เร็วเสริมสวยให้ไว

เสริมสวยแบบรวดเร็วว่องวัย

อัดเข้ามาเต็มเหนียวฝากเตือนภัยนะครับ

อัดเข้ามาอย่างนี้จุกครับ จุกนะ
โอ้โหเป็นอุบัติเหตุนะฮะ

มาฝากเตือนกันจอดรถไว้ข้างหน้าเถอะครับ
หรืออาจจะขับรถไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ระมัดระวังกันด้วย
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราลาไปด้วยคลิปน้องหมาพุดเดิ้ลนะครับ
ครับผมรายการต่อไปรออยู่แล้วข่าวเย็นไทยรัฐ

บ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบ